การนี้ค่ะแหมเสน่ห์แรงเหลือเกิน
อ่านข่าวนี้เสน่ห์แรงที่ว่าผู้ชายนะ
นี่อ่านไปนึกถึงใครก็ไม่รู้เหมือนกัน

เมียมาตามผัวไปตามที่ไหนรู้ไหม

ตบกันสิเลือดอาบเลย
หม้ออีเออ เออ ตัว ลากมาอยู่ที่โจมา ต้องอยู่ที่เก่า มามาว่าก็ได้จองเก่าหู้เลิกก็เพชรมา ทำอะไรมันเริ่มต้นจ้างหมดแล้ว อีกะอีกะ เออ มามาอุบลีลีมูเลยกันมาอุบลีลีมาอย่าไปเอาเจอพ่อ ต้อง อุลีดิ นางเก่งนั่นมันเอาก้อนหินเอาให้ก้อนหิน มาฟอกก็จองหาน มากัน ออกมา ต้อง มาพบว่า ไรน้อยห้องยามข้างในพวกมาเขามาเชิงคู่กันสามทีคนนะมันมีหลักฐานนะ มันมี ห้องนะพอลาก็ยัง เออ มากินมามาอุบลีลีเว้ย มา ทำกันดี มีเอา ไอ้ สู้ก็มาลาดแล้ว มาทำให้

ก็นี่ไงคือฝั่งที่เป็นเมียน่ะ

ไม่มีอะไรกับเธอเธอคือเสื้อแดงนี่นะ

คือบีก็โวยวายใส่เมียค่ะ

อะไรอะผัวของเอมายุ่งกับฉันไม่มี
ฐานอะไรไงฝ่าย เอ ก็บอกว่ามันจะไม่มีหลักฐานอะไรในเมื่อมันยอมรับแล้วทีนี้ค่ะต่างฝ่ายต่างโกรธจัดค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่ธันวาแล้วเพจที่นี่เวียงแหนะโพสต์รูปผู้หญิงที่แบบเลือดอาบ

โดนเมียน้อยกับผัวทำร้ายจะดำเนินการ
ตามกฎหมายนี่คือที่สรรป่าตึงนะคะ
ลงไปที่บ้านสรรป่าตึงที่เวียงแห
ของเชียงใหม่เห็นภาพนี้แล้วโอ้โห

คุณเอเนี่ยเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุนะนะฉันน่ะไปตามผัวที่บ้านของบีแล้ว
ผัวฉันกับบีเนี่ยแอบคบหากันฉันเคยบอกแล้วให้เลิกกันตั้งหลายที
เพราะว่าฉันก็กลัวไงถ้าเกิดผัวฉันไปมีอะไรกับบีแล้วมันมีอะไรกับฉัน
เดี๋ยวมันติดโรคทำไงอะ ทีนี้ไอ้วันนั้นที่ไปที่บ้านนะนะบ้านไม่ได้ห่างกันเยอะเลยสองร้อยเมตร เอาจะไปเอามือถือของลูกสาวผัวเอาไปไงแต่ไปทะเลาะกับบีเรื่องบานปลายค่ะแล้วกลายมาเป็นตัวคุณเอก็เจ็บหลังจากนั้นนะโอ้ยฝั่งพี่สุผัวพี่สุบอกว่าไงรู้ไหมพี่สุอะเขาบอกว่าขาดเธอก็เหงาขาด อืม อืม
เขาก็คงเสียใจ ไม่อยากจะเลือกใครอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนค่ะ ทีนี้ทำอะไรไม่ได้เลยอะเอาลอง โอ้ย เพลงอะ
ดูหน่อยนะคะเมียหลวงค่ะ ลึกสักคนว่ะเจ้าใครเลิก
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่กันยานะไม่ใช่สี่ธันวา
เมื่อกี้น้ำแข็งพูดผิดเองนะคะอะทีนี้ไปคุยกับทางฝั่งบีบ้าง
ฝั่งบีก็ให้ข้อมูลนะบอกว่าไอ้วันนั้นน่ะ
ฝั่งเมียหลวงมาทวงมือถือของลูกสาว
แต่เอาจริงนะพี่ตัวของในสุน่ะ
กับฉันเนี่ยไม่ได้รอบคบกันนะจริงอยู่กินกันมาสองปีแล้ว
เพราะว่าฝั่งเอเมียหลวงน่ะไล่ผัวออกจากบ้าน
ผัวเขาก็มาอยู่กับฉันแล้วจะไม่พอใจอะไรอะ
โทรมาหาผัวผัวไม่รับก็ผัวอยู่บ้านฉันไง
บุกมาหาถึงบ้านมาด่าฉันด้วยคุณผู้ชมอันนี้ขอความร่วมมือ
คุณผู้ชมชาวเหนือบอกหน่อยแปลว่าอะไรอะ

เขาบอกมีการด่ากันด่ากันอย่างนี้
โกรธสิคว่างรองเท้าใส่แล้วก็เปิดศึกชุนละมุนเลย
แล้วเลือดอะเลือดที่อาบนั่นคืออะไร
ก็อีกฝ่ายเอากระเป๋าอะกระเป๋าเหมือนกับใส่ของแข็งข้างในมาไล่ฟาดอะ
แล้วก็พลาดเหวี่ยงไปโดนหัวตัวเองนั่นแหละแตก

ฉันก็จะแจ้งว่าแกทำร้ายร่างกายแล้วก็บุกลุก